ของบาฟาโลควายนี่แหละครับโอ้โหเขาบอกว่ามีคนมาขอซื้อควายสามตัวมัดรวมกันเลย ห้าล้าน ห้าล้านครับ เท่าไหร่
ช่วงนี้แบบ วงการควายนี่มาแรงนะ จริงๆนะคุณ ไปเลี้ยงควาย ที่นี่ครับเลิศสกลฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านศรีวิชาตำบล
ห้วยยางอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครบรรยากาศคึกคักฮะเพราะว่ามีหนุ่มใจป้ำจากบึงกาฬนะฮะจะมาขอซื้อควายงามสามตัวจากฟาร์มแห่งนี้
เขาว่ากันว่าลักษณะมันตรงตามตำราพญาควาย มีการนำเสนอราคาให้สูงถึงห้าล้านไม่ใช่ห้าล้านถ้วนๆนะ ห้าล้านหนึ่งแสน
เอ้าคุณผู้ชมไปเจอกับเจ้าของฟาร์มกันก่อนดีกว่า
มีคนมาซื้อควายเขาแล้วนี่เขาบอกว่าควายงามทั้งสามตัวที่ตัวเขาเลี้ยงไว้
เขาเลี้ยงและดูแลเป็นอย่างดีถามว่ารักไหมก็รัก
แต่เมื่อถึงเวลามีคนมาขอซื้อเขาก็ยินดีนะ
ในราคาที่สมควร
รวมไปถึงคนซื้อต้องรักควายจริงเขาถึงจะยอมขาย
นี่ขายไปสามตัวเนี่ยเพื่อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไปในอนาคตนะครับ
ควายงามสามตัวไปรู้จักกันหน่อย
ตัวแรกตัวที่หนึ่งชื่อน้องมีนา
มีนาเนี่ยประคบประงมเป็นอย่างดี
เสาร์อาทิตย์นี่จะพาเข้าสปาไปนวด
เพื่อให้มีผิวขาวเพราะน้องมีนาเป็นควายงามสีเผือกเพศเมีย
ไม่ใช่สองตัวนี้นะไอ้ตัวที่เห็นก่อนหน้านี้ที่กำลังอาบน้ำอยู่
มีนาอายุประมาณสักหนึ่งปีหกเดือน
ขายในราคานี้มีนา สองล้าน มีนา

ตัวต่อไปตัวที่สองเจ้าลังกา
ลังกาเนี่ยเป็นควายงามเพศผู้อายุเก้าเดือนและขายในราคาหนึ่งล้านเก้าแสนบาท
อีกตัวหนึ่งน้องน้ำทิพย์เป็นควายงามเพศเมียอายุ แปด เดือนขายในราคา หนึ่งล้านสองแสนบาท
แต่ละตัวเป็นล้านทั้งนั้น

แล้วการส่งมอบควายงาม สามตัวเนี่ย มันก็ต้องมีพิธีใช่ไหมเล่าสามปีสามเดือน
ก็สามตัวตั้งห้าล้านถูกส่งมอบโดยชาวบ้าน
นายกอบจสกลนครและกรมประสุทธิ์ของสกลนคร
มาร่วมเป็นศักดิ์ขีพยานเขาต้องมีการดูไง
สวยมากเลยอะมีนา
มีนาเท่าไหร่สองล้าน ค่ะ แล้วมีเงินไหม มีเงินหรือเปล่า? อะไรนะ
คุณถามทำไม สะเทือนใจ ไม่มีก็ดู ดูอย่างเดียว